ประชาชนจำนวนมากนะคะก็หลั่งไหลไปที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลประชาชนโดยเฉพาะในช่วงพระราชพิธี
เพ็ญพระราชกุศลห้าสิบวันและร้อยวัน
เมื่อวานนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกองหน่วยการร่วมรักษาความสงบ
ได้มีการกำชับในการเตรียมแผนเชิงรุกนะคะ
เพื่อรองรับประชาชนจำนวนมากที่จะหลั่งไหลไปค่ะ
ภายหลังการประชุมพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้เข้าเยี่ยมเต็นต์โรงพยาบาลสนาม
ได้เข้าสวมกอดหญิงสูงวัยค่ะ
ซึ่งนั่งรถเข็นมารอพบ
ทราบชื่อก็คือนางพาดบัวแสงอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ

รอเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ทันทีที่นายกรัฐมนตรีสวมกอด

เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
แล้วมันดีขึ้นบ้างไหมล่ะที่บ้านอะ ที่บ้านฉันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกจ้าฉันมีลูกสองคนก็ ก็หา เพราะ อะไร อ๋อบ้าน ท่านเหรอบ้าน

นี่นี่นี่ นี่มาไทยนะ
จะได้ไปให้ที่บ้านดู ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวผมจะหลบ นะอดทนนิดนึงเดี๋ยวก็ดีขึ้นทุกอย่างค่อยๆนั่ง

นั่นแหละนั่นแหละกำลังดีเหยียบเท้าผมกำลังดีเลย
ไม่ใช่เบาเกินไป
น้ำหนักเบาเกินไปกินข้าวอีกหน่อย
ด้านพลตรีพงศวัสดิ์พนจิตรองแม่ทัพภาคที่
ในฐานะรองผู้มนุยการกอรรศ.
ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีได้สั่งการนะคะ
ให้กอรรศเตรียมแผนรองรับเชิงรุก
ในช่วงพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน และร้อยวัน
รวมถึงเตรียมการสร้างพระเมรุมาตร
ฝั่งทิศใต้ของสนามหลวง
ซึ่งจะทยอยเคลื่อนย้ายเต็นท์ต่าง
ไปยังฝั่งทิศเหนือหรือฝั่งถนนราชดำเนินค่ะ

ก็จะมีการติดตั้งเต็นท์สามสิบกว่าหลังเลยนะคะ
เพื่อเป็นจุดพักคอยของประชาชน
และจัดแสดงนิทัศกาลพระราชกรณียกิจ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่มเติมด้วย
นอกจากนี้ได้มีการเน้นย้ำสำหรับจิตอาสา
ที่เข้าไปทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยประชาชน
ที่จะเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพ

ดึงประชาชนที่แต่งกายไม่สุภาพออกจากแถว
เพราะว่าทางสำนักพระราชวังและจิตอาสา
ได้เตรียมชุดสุภาพไว้ให้ประชาชนเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ
ขณะเดียวกันศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือสตส.
ได้เห็นชอบแนวคิดการจองคิวเข้าถวายสักการะพระบรมศพทางออนไลน์
ตอนนี้เนี่ยได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ไปศึกษาแนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
กับคนที่ไม่เข้าถึงเทคโนโลยี
เบื้องต้นอาจจะมีการกำหนดสัดส่วนตัวเลขคนที่จะจองคิวออนไลน์
กับคนที่เดินทางมาด้วยตัวเองเพื่อให้เกิดความเหมาะสมค่ะ
และเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สำนักพระราชวังได้สรุปยอดประชาชน
ถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์นะคะ
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมมียอดประชาชนทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์
รวม สาม วันค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
มีประชาชนจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลทั้งสิ้น